มีอุบัติเหตุที่นำมาซึ่งความสูญเสียนะครับ
รถยนต์คันหนึ่งเสียหลักชนราวสะพาน
แล้วก็ตกลงไปในคลองซึ่งลึกประมาณสามเมตรนี่ครับ
จะเห็นว่าส่วนท้ายเนี่ยจมลงไปแล้วก็มีส่วนหัวเนี่ยพุ่งขึ้นมานะครับ
อยู่ที่ริมตลิ่งนะครับแต่ว่าคนที่อยู่ในรถ
พ่อแม่ลูกสามคนบาดเจ็บสาหัสทั้งหมดในตอนนั้นนะครับสุดท้ายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งศพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มคืนที่ผ่านมาในท้องที่สพเมืองเลยนะครับ
จุดเกิดเหตุเป็น ราวสะพานที่ เป็นคลองถนนสายเลยนาด้วงในพื้นที่ตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะฮะ
ซูซูกิสวิปสีขาวคันนี้นะครับ ตกลงไปเนี่ยคลองนี้ลึกสามเมตรนะฮะ
รถก็ยังจมอยู่ในคลองนะครับ ผู้บาดเจ็บสามคนในรถมีนายรุ่งโรจน์ศรีวันอายุสามสิบสองซึ่งเป็นคนขับ
นี่ตอนที่ไปช่วยกันนะฮะ ใช่ใช่ สว่างห้าสาม สว่างห้าสาม
ต้องใช้เครื่องมือตัดทางช่วยออกมานะครับนายรุ่งโรศรีวันอายุสามสิบสองคนขับซึ่งเป็นพ่อนะครับ
ภรรยาคือนางสาวราตรีชัยศรีฮากอายุยี่สิบหกแล้วก็มีลูกชายวัยห้าขวบด้วยบาดเจ็บสาหัสทั้งหมด
แต่ว่าสุดท้ายแล้วนางสาวราตรีที่เป็นแม่เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
นายรุ่งโรธขับรถซูซูกิสวิปสีขาวคันนี้มาตามถนนสายเลยนาด้วงมุ่งหน้าจะไปทางอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะ
ก็ภรรยากับลูกก็นั่งมาด้วยลูกชายอายุห้าขวบนะครับ
มาถึงจุดตรงนี้นะครับสะพานข้ามคลองในพื้นที่ตะบนกุฎป่องนะครับ
รถเสียหลัก แล้วก็ชนกับราวสะพาน หมุนตกลงไปนะครับ
ตกลงไปข้างล่างนะครับซึ่ง คลองข้างล่างกับสะพานเนี่ยสูงสามเมตร
ท้ายรถจมอยู่ในคลองส่วนหัวก็เกยอยู่ที่ริมตลิ่ง
หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกัน
สุดท้ายแล้วก็ภรรยาก็เสียชีวิตไปหนึ่งศพนะครับ
ตอนนี้คนขับคือนายรุ่งโรธกับลูกชายวัยห้าขวบ
ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล นะฮะ